มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีนะคะ
รถกระบะเนี่ยขับรถชนมอเตอร์ไซค์ที่กำลังออกมาจากซอย
แล้วลากมอเตอร์ไซคันนี้ไปกว่าห้าสิบเมตร
คนขับมอเตอร์ไซค์ปลอดภัยค่ะ
แต่ว่าในเหตุการณ์นี้เนี่ยมีคนเจ็บมีคนได้รับผลกระทบถึงเจ็ดรายด้วยกันค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วคลิปแรกที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยที่ชนแล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยกระเด็น
คือภาพนี้คือชนแรงเลยนะมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกลากไปประมาณห้าสิบเมตร

จะเห็นว่าคนขับกระโดดออกมาก่อน
ที่ติดอยู่ใต้ท้องรถโดนลากไปห้าสิบเมตรเนี่ย

เออแต่ก็ต้องบอกว่าคนขับก็รอดหวุดหวิดนะ
ุดหวิดจริงคือนาทีนั้นเขาแบบออกมาจากรถได้ทันนะคะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาถนนสายรักศักดิ์ชมูลที่จันทบุรี
กระบะเนี่ยสุดท้ายอยู่ในสภาพนี้ค่ะชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางด้านหน้ารถก็พังยับเยิน
ใต้ท้องรถคุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์ถูกเหยียบพังยับเยินเหมือนกันค่ะ
แล้วใกล้กันมีรถเสียหายอีกเยอะเลยค่ะ
มีรถยนต์สีบรอนเทาก็ไปชนกำแพงบ้านข้างหลังก็ถูกชนท้ายพังยับเยินเหมือนกันค่ะ
คนขับที่อยู่ในคลิปเนี่ยนะคะมีลักษณะท่าทีคล้ายคนเมา
ตำรวจก็พาไปที่โรงพักเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นเหมือนยาวๆผมยาว
บอกอะไรสองทุ่มสองทุ่ม จริงเขาเป็นผู้ชายนะคะแต่เขาผมยาวนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บเนี่ยเจ็ดรายเป็นชายห้าเป็นหญิงสอง
กู้ภัยสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพระปกเกล้า
นี่ค่ะนี่คือคนขับรถกระบะนายพรทิพย์ทศขุยอายุยี่สิบหกปี
คือตามรายงานบอกมีลักษณะคล้ายคนเมาด้วยนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็ต้องไปตรวจวัดค่าแอลกอฮอล์ที่โรงพัก
ก่อนที่จะดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ
ส่วนนายชัยวัดใจเย็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่บุดหวิดนี่แหละค่ะนะคะ
บอกว่าเขาจอดมอเตอร์ไซค์อยู่ริมทางกำลังจะลงไปซื้อของ
แล้วจู่เนี่ยก็มีกระบะมาชนท้ายรถยนต์คันที่กำลังออกมาจากซอยถลายไป
ไกลกว่าห้าสิบเมตรเขาก็เห็นท่าไม่ดีอะค่ะ
กระโดดลงจากรถมอเตอร์ไซค์ก็เลยรอดหวุดหวิดคุณผู้ชมค่ะ
เนี่ยค่ะ เขาออกมาจากซอยช้างคู่เนี้ยพี่แล้วทีเนี้ยผมมาจอดอยู่เฉย
แล้วทีนี้เห็น ผมไม่รู้ว่ารถกระบะเขามาจากไหนพี่
อยู่ดีผมก็เห็น รถเก๋ง โดนชนข้างหลังตึ้ง
แล้วทีนี้ผมก็ดู ผมว่าเอกใจแล้วมันเฉียงมาทางผม ผมก็ต้องกระโดดหลบ
ก็ทิ้งมอไซค์เลย
เพราะถ้าผมเอามอไซค์ไปด้วยก็ไอ้นี่อยู่ดีพี่
โชคดีนะที่ไม่ได้โดนรถทับไปด้วยนะครับ ใช่ค่ะ